คุณผู้ชมคะตอนสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมา
นะคะเกิดอุบัติเหตุช็อกวงการหมอลำค่ะ
รถบัสศิลปินภูไทยนะคะเสียหลักพลิกคว่ำตรงบริเวณทางด่วน
ร่างของทั้งสองรายเนี่ยออกมานะคะจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ก็คือบริเวณถนนกาญจนาพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอินบางนามุ่งหน้าบางปะอินค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นช่องทางเบี่ยงเพื่อให้รถบรรทุกหนักเข้าด่านชั่งน้ำหนักนะคะ
บริเวณไหลทางด้านซ้ายพบรถบัส นิสสันสีส้มหมายเลขทะเบียน สี่ศูนย์ ศูนย์สองหกสอง กาฬสินธุ์
เสียหลักพลิกตะแคงข้างนะคะชนติดอยู่กับรั้วเหล็กของถนน
จนทำให้รั้วเหล็กได้รับความเสียหายแล้วก็มีเสาไฟฟ้าหักโค้นหนึ่งต้นด้วยนะคะ
ภายในรถคันนี้ค่ะพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก
ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยหลายคนก็ร้องขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าติดอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยการนำตัวออกมา
แล้วก็ลำเรียงตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นอกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิตถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่คาซากรถอีกสองราย
ทราบชื่อคือนายวัชรไกรเย็นวัฒนาอายุยี่สิบแปดปี
แล้วนายนนน้อยอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ
นายจักรพรรดิลามจันทึกอายุยี่สิบสามปี
เล่าบอกว่าผู้ที่อยู่ในรถบัตรทั้งหมดเนี่ยเป็นนักแสดงแล้วก็แดนเซอร์ของหมอลำ
เรื่องต่อกรอนทำนองกาลสินศิลปินภูไทย
ที่เพิ่งเลิกแสดงจากตลาดปรัฐวิกรย่านนวมินทร์กรุงเทพ
กำลังเดินทางไปที่จังหวัดกาลสินเพื่อแสดงต่อในวันพรุ่งนี้
คือเดินทางกันดึกดื่นแล้วฮะตีสองเนี่ยเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ

โดยมีนักแสดงแดนเซอร์เดินทางมาด้วยกันทั้งหมด
คือสี่คันรถบัตรนะครับ
คันเกิดเหตุออกหน้ามาเป็นคันแรก
แล้วขับตามกันมาห่าง

คุณจักรพรรดิบอกว่าตนเองนั่งมาอยู่ในคันที่สอง
รถวิ่งออกมาก็พบว่ารถคันแรกคือไปประสบอุบัติเหตุ

ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บรายหนึ่งให้การบอกว่า
ขับรถมาไม่เร็วมากนักนะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุเหมือนชนอะไรบางอย่าง

พลิกตะแคงไปชนเข้ากับรั้วขอบถนนกาญจนาพิเศษ
กระทั่งมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีคนเสียชีวิต

ไหนกันครับเนี่ย เอ่อจะไปที่ อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ใช่ครับ กาฬสินธุ์ แล้วออกจากนู่นมาประมาณตีอะไรครับ
จะ ประมาณประมาณเอ่อตีตีสองตีสาม ตีสองตีสามแล้วจะไปแสดงต่อเหรอครับ

ทันอะไรไหม มี
ทางด้านของคนขับรถบัตรที่ประสบอุบัติเหตุคือนายอำนาจอุดมลาภอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งก็บาดเจ็บหัวร้างข้างแตก

เขาเป็นคนขับรถคันนี้แล้วขับมากลางดึก
เป็นคนขับคันหน้าเลยคันแรกเลยนะครับ

ทำให้รถพลิกคว่ำเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่คนที่รอดชีวิตหลายคนนะคุณบอกว่าตอนนั้นคือตกใจมากนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุรถมันตะแคงเลยแบบนี้
เขารีบคลานกันออกมาจากรถพยายามตะโกนถามว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่า
และพยายามจะช่วยเหลือกันเองให้ได้มากที่สุดนะครับ
คนที่บาดเจ็บบางคนยังมีสติดีแต่บางคนบาดเจ็บหนักนะฮะ
คนมีสติดีก็รีบออกมาจากรถซิก่อนนะครับ
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะทุกคนถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันหมด
แล้วก็ทั้งนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นครั้งที่สองของคณะแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้เมื่อปีหกหนึ่งก็เคยเกิดอุบัติเหตุ
รถพลิกคว่ำข้างทางแต่ตอนนั้นไม่มีคนเสียชีวิตนะฮะ
แต่คราวนี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะ
ใช่ค่ะคนเสียชีวิตเนี่ยคือสองรายด้วยกันนะคะ

คนขับขี่รถบัตรคันเกิดเหตุบอกว่าหลังจากที่เสร็จงานแสดงแล้ว
เขาขับตามหลังรถบรรทุกอุปกรณ์ของเวทีออกมานะคะ
มาถึงจุดเกิดเหตุคือรถบรรทุกที่เขาบรรทุกอุปกรณ์บนเวที

แต่ว่ารถที่เกิดคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาขับตามมา
โดยที่ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นด่านช่าง

จนกระทั่งรถไปปีนเกาะกลางถนนแล้วพุ่งขึ้นไป
ทำให้รถพลิกคว่ำเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าว
เหมือนขับออกซ้ายกระทันหันตามรถคันแรกเมื่อกี้นะ
ค่ะคือคันแรกเนี่ยเขาบรรทุกอุปกรณ์บนเวที
อันนี้ต้องเข้าด่านช่างถูกแล้ว
แต่คันที่ไปประสบเหตุคือบรรทุกทีมงาน
บรรทุกทีมงานอันนี้ไม่ต้องเข้าด่านช่างถูกไหมคะ

เขาก็หักซ้ายกระทันหันเหมือนกัน
นะฮะ ใช่ค่ะปีนเกาะกลางถนนนะคะ
ได้มีการไลฟ์สดการแสดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ตลาดปฐวิกร
เป็นการแสดงแสงสีเสียงแบบครบวงจร
ก็มีผู้เข้ามาให้กำลังใจศิลปินนักแสดงจำนวนมาก
แล้วยังมีผู้ชมนะเข้ามาแสดงความเห็น
ก่อนจบการแสดงบอกว่าขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยจ้า

พี่น้อง ครอบครัวของคณะเลยนะครอบครัวของคณะศิลปินภูไทยเลยนะฮะ